คุณผู้ชมคะมีคนไปพบศพผู้ชายคนนึงค่ะ
เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำในห้องพักที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ
ที่อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
คือมีคนเขาเดินผ่านห้องตรงนี้แหละ
ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดัง
ก็เดินเข้าไปดูคือเห็นผู้ชายคนนี้
จริงแล้วเขานอนเสียชีวิตอยู่แล้วแต่คนที่เห็นคิดว่านอนหลับเฉย คิดว่าหลับหรือเมาหรืออะไรสักอย่าง คือดูไม่ออก
กว่าจะมารู้ว่าเป็นศพเนี่ยนะคะสองสามชั่วโมงนะกว่าจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบเนี่ยค่ะพบศพผู้ชายคนนี้ค่ะเสียชีวิตอยู่อยู่ในห้องน้ำนะคะ
ในห้องพักที่ยังสร้างไม่เสร็จแบบนี้ค่ะสภาพก็คือนอนหงายไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงขาสั้น
ศีรษะพิงอยู่กับผนังห้องน้ำนะคะหัวแตกแล้วก็เส้นผมเนี่ยหลุดออกมาเป็นกระจุกกระจุกเลยอะค่ะ
คอมีรอยถลอกคล้ายถูกรัดแต่ไม่มีร่องรอยของการต่อสู้
ผู้เสียชีวิตเป็นคนดูแลงานก่อสร้างให้กับสอสอคนหนึ่งนะคะ
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เหมือนกับกำลังก่อสร้างอยู่ยังสร้างไม่เสร็จ
จากการสอบถามนายชัยนาฏบัวอ่อนคนงานก่อสร้างเขาเล่าให้ฟัง
ช่วงบ่ายสามโมงค่ะได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังก็เดินไปดู
เห็นผู้เสียชีวิตนอนอยู่แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าเสียชีวิตแล้ว
คิดว่าเมาคิดว่าหลับก็ปล่อยให้นอน ผ่านไป สองชั่วโมงจนห้าโมงเย็นนะคะ
ให้คนงานไปดูว่าเอ๊ะผู้ชายคนนั้นตื่นหรือยังที่หลับอยู่เนี่ย
ปรากฏว่าพอไปดูเสียชีวิตแล้วตอนที่คนงานวิ่งมาบอกว่า
ผู้ชายคนนั้นเสียชีวิตแล้วเขานึกว่าพูดเล่นนะ
เพราะเขาบอกว่ายังเห็นอยู่เมื่อกี้เสียงโทรศัพท์ยังดังอยู่เลยเมื่อกี้

ไม่เชื่อไม่คิดว่าเขาจะเสียชีวิต
สามโมงสามโมงเย็นเนี่ยนะ เจอเขา แล้วเขาก็รู้ไหมเขาไปไหน อ่าเจออะไรนี้เลยใช่ไหมอืม สามโมงครึ่ง ใช่ใช่ ใช่ เนี่ยผมเจอในนี้เลย เออเห็นได้ได้ยินเสียงโทรศัพท์เขา เออผมเลยเข้ามาดู ก็นึกว่าเขานอนหลับก็ปล่อยเขานอนไปก่อน นึกว่าเขาเมาหรืออะไรนี่แหละ ผมก็เลยจับปูนต่อ เออพออันนี้เย็นแล้วผมก็เลยให้น้องมาเรียกน้องมาเรียกนี้ ตกที่หนึ่งระยะตายแล้วมึงยังโกหกกูว่างั้น อืม อืม ครับ อ๋อ อืมอืม อืม อืม

ไปคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตนางปรานีวิประเสริฐ
วันนี้ไปรอรับศพสามีที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศนะคะ
เล่าให้ฟังว่าตอนที่เห็นสภาพศพครั้งแรก

เพราะว่าห้องน้ำที่เกิดเหตุยังไม่ได้เดินท่อน้ำปลาปลา
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าแล้วสามีจะเข้าไปในห้องน้ำทำไม
แต่ปกติสามีก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใครนะคะ
ส่วนเรื่องสุขภาพสามีเคยถูกตัวต่อต่อยอะค่ะเมื่อสิบปีก่อน
มีโรคประจำตัวคือความดันแต่ว่าไม่ได้กินยามาเป็นปีแล้ว
เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาไปเอายากินเหล้าบ้างแต่ไม่ได้บ่อย
จะมีก็แค่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะตอนเย็นก็คือกินเบียร์ไปกระป๋องนึง
แล้วก็เข้านอนแค่นั้นเลยอะค่ะ
ซึ่งหลังจากมีการชนะสูตรศพเนี่ยนะคะ ทางคุณหมอยืนยันว่า
สามีของนางปรานีเนี่ยไม่ได้ถูกทำร้าย
สาเหตุของการเสียชีวิตคือโรคประจำตัวกำเริบเส้นเลือดในสมองแตก
แต่ว่าที่รอยที่คอเนี่ยมีรอยเหมือนกับถูกแบบอะไรรัดคอ
คุณหมอบอกว่าเหมือนกับว่าเสียชีวิตสักพักนึงแล้ว
แล้วมด เจาะเข้าไปในแผล มดเจาะเข้าไปในแผล
นางปรานีบอกว่าก็ก็ทำใจยอมรับแหละแต่ยังทำใจไม่ได้นะคะ
เพราะว่าสามีจากไปอย่างกระทันหัน
ก็เคยบอกกับสามีเหมือนกันว่าเออถ้าสามีไม่อยู่นะ
ก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงอยู่ลำพังคนเดียวคงจะไม่ไหวอะไรแบบนี้นะคะ
แต่สุดท้ายก็ต้องสู้ต่อค่ะเพราะว่าสามีเสียชีวิตไปแล้ว
แกไม่บอกเราก็ได้เนอะ อาจจะเครียดแล้วคิดมากหมอเขาบอกว่าเส้นประสาทข้างในเส้นประสาทโบราณอะไรของเขาเนี่ยมันแตกอยู่ข้างใน แล้วก็ดันออกข้างนอก สิ้นเดือนที่ผ่านมาน่ะเคยบ่นให้เขาอยู่
รอยเลือดในที่เกิดเหตุเอ่ยก็สงสัยว่าเอ๊ะผู้ตายไปผิดใจอะไรกับใครหรือเปล่า
ถูกทำร้ายแล้วก็เสียชีวิตหรือเปล่าแต่ต้องสุดท้ายแล้วก็ต้องเชื่อคุณหมอนะคะ
คุณหมอที่ชนะสูตรก็ทางครอบครัวผู้ตายเขาก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
เพื่อนของผู้เสียชีวิตบอกว่าตัวเองก็เป็นแค่เพื่อนเป็นคนนอกก็คงจะทำอะไรมากไม่ได้
แค่รู้สึกว่าถ้าเพื่อนเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติก็ไม่อยากให้ผู้ก่อเหตุลอยนวล
เพราะปกติแล้วเพื่อนจะไม่ไปคุมการก่อสร้างตรงจุดที่เกิดเหตุ
แค่ไปอาศัยใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนื่องจากโทรศัพท์ถูกตัดเท่านั้น
พวกนี้อยู่แล้ว พี่ผู้ตายเนี่ยเขาเคยไปเตือนอะไรมันมีมูลเหตุอะไรทำไมทำให้พี่ถึงปักใจเชื่อ ก็แกเป็นคนตรงแกจะรักษาผลประโยชน์ให้เจ้านายดีมาก หมายถึงว่า

จริงปัญหาพวกนี้มันไม่แปลกหรอก
อะไรที่มันพอเป็นรายได้เล็กน้อยเขาเนี่ย
แต่อาจจะมีเรื่องอื่นซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็สภาพศพคือหัวแตกอะค่ะแล้วก็มีเส้นผมหลุดออกมาเป็นกระจุก
มีรอยอะไรบางอย่างที่คอแต่คุณหมอบอกว่าเป็นโรคประจำตัว
ทางครอบครัวก็บอกไม่เป็นไรก็เชื่อตามนั้น